คิดออกหรือยังคุณผู้ชมให้พักกันเบรกแป๊บนึงเมื่อครู่เนี่ย

โบเบอรี่เบนท์ บานบวม

แต่ว่าเรื่องข่าวของหัวใจที่ไปกับหนุ่มคนนั้นทีหนุ่มคนนี้ทีโอ้เยอะเลยทีเดียว
จริงหรือเปล่าเดี๋ยวฟังสาวเบนกันนะจ๊ะ

เตรียมขึ้นแท่นดาวรุ่งหญิงคนใหม่ของวงการนะคะสำหรับสาวหน้าหวาน
เบนเรวิยานันต์ค่ะแจ้งเกิดด้วยบทสุดแซ่บกับซีรีส์เรื่องดังเกี่ยวกับนางงาม

ไม่เท่านั้นเจ้าตัวยังมีข่าวกิ๊กกักกับนักแสดงหนุ่มรุ่นพี่
อย่างกันนพัฒน์กันนพัฒน์ไม่พอว่าแซ่บแล้วนะ

ก่อนหน้านี้ก็เลยทำให้เป็นที่รู้จักอย่างรวดเร็วบนพื้นที่ของสื่อ
ซึ่งเชื่อกันเหลือเกินว่าในบรรดาเพื่อนร่วมรุ่น
สาวเบนมาแรงแซงหน้าแบบนำริ้วเลยค่ะ
แต่ว่าตัวเธอเองบอกว่ามาดังแบบนี้เธอก็ไม่ค่อยแฮปปี้นะ
ถ้าจะบอกว่ามาจดจำด้วยเรื่องของผู้ชาย
บอกว่าอยากให้จดจำเธอที่เรื่องของผลงานการแสดงมากกว่า
โดยเบนเองยืนยันนะคะว่าที่ผ่านมาเนี่ย
หนุ่มที่เป็นข่าวด้วยสาบานเลยเป็นเพื่อนร่วมงาน
แล้วก็หัวใจตอนนี้โสดแบบมากค่ะ
ก็มีผลค่ะอันนี้ยอมรับจริงว่ามีผลจริง
เพราะว่ามันก็ทำให้เราได้เป็น
เราเป็นข่าวกับพี่ที่มีเป็นซุปเปอร์สตาร์แล้วก็มีชื่อเสียงอยู่แล้ว
มันก็ทำให้เราได้รู้จักในฐานะแบบในข่าวกระแสบ้างอะไรอย่างนี้ค่ะ

แล้วหนูก็ไม่ได้อยากดังในด้านกระแสที่แบบอะไรก็ผู้ชายอะไรอย่างนี้
หนูก็ไม่ได้อยากให้เป็นแบบนั้นอยากให้แบบคนมองในด้านผลงานมากกว่า
ที่ผ่านมาก็ได้ร่วมงานกับพี่มากกว่ามันก็เลยทำให้ได้เป็นข่าว
ยังค่ะยังตอนนี้ยังโสดอยู่ค่ะยังว่าง
ก็มีบ้างค่ะแต่ยังไม่แบบยังไม่ถูกใจดีกว่า
ส่วนที่หลายคนมองว่าเธอสนิทกับนุ่นวรนุษย์ไปเกาะเขาดังนั้น
บอกว่าไม่จริงก็เป็นรุ่นพี่ที่รู้จักกันอยู่แล้วนะคะ
แล้วก็แฮปปี้ดีด้วยที่ได้ร่วมงานกับพี่นุ่นนะคะ